ทุกผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ดีกว่านะฮะ
เรื่องของน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เมื่อวานนี้ประกาศผ่านเฟซบุ๊ก

เห็นแล้วอย่าไปตกใจกลัวอย่าไปตีมันนะคะ

ใช่แต่น้องเขาบอกว่ามันไม่มีพิษ
มันหายไปจากบ้านย่านซอยศาสนาเขตพญาไทย
ใครเจอถ้าไม่กล้าจับก็
หาอะไร ห่มคลุมมันแล้วก็ถังครอบไว้ก็ได้
ปรากฏว่าวันนี้น้องโพสต์คลิปในเฟซบุ๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับ

คนหาเจอนะคะ ก็น้องมานั่งจ้องไม่ไปไหนเลย ตรงนี้ก็เป็นชั้นหนึ่งค่ะ ก็นี่เป็นชั้นหนึ่งก็หลบอยู่หลัง อันนี้สังกะสี พอเปิดสังกะสีออกมาก็อยู่ข้างหลังเลย อืมก็ เขามาแจ้งเจ้าหน้าที่เขามาแจ้งบอกว่าเห็นเห็นหางเลยคิดว่าใช่

พอมาเปิดดูก็เจอแล้วเรียบร้อย

ถ้าเจอก็คงได้กลับ ใช่
ดีใจดีที่แมวไม่ไล่กัดนะ
เจอแล้วนะคะ อันนี้มาหลบอยู่ใต้

บางคนเห็นก็โพสต์คอมเมนต์ต่อไปบอก

บางคนก็บอกทีหลังหาให้ดีกว่านะ

น้องเขาบอกว่าก็ขอโทษด้วยที่ทำให้เดือดร้อนกันทั้งโซเชียลเลย
เจองูตัวนี้ที่หนีออกจากบ้านไปแล้วนะ
ก็แมวตัวนี้มันไปจ้องอยู่
คนที่อยู่หอพักแถวนั้นเขาเห็นมันก็ตกมา
แล้วก็ไปอยู่แถวสังกษีอะไรพวกนี้นะครับ
นี่ เดี๋ยวนี้แมวไม่จับหนูแล้วเนอะจับงู

งูอะไรมันไม่ดุเลยวะ